ล่าสุดนี้ขอไปเปลี่ยนแนวแล้วกันไป
ไปเล่นสกีกันทั้งครอบครัวเลยค่ะ
โอ้โหนี่แว้นบนบกไม่พอใช่ไหม
คุณบอกเลยว่าครอบครัวนี้
อบอุ่นมากนะคะยกให้เป็นครอบครัวสายแว้นตัวจริงเลย
เมื่อว่าที่คุณแม่แพทย์ณปภาอุ้มท้องแก่แปดเดือนใกล้คลอดเต็มทีนะคะ
ซ้อนท้ายเจสกีสามีหนุ่มนักบิดเบ้นอัครกิจค่ะ
ที่พาภรรยาแล้วก็น้องเรสซิ่งนะคะลูกชายที่อยู่ในท้องเนี่ย
เปลี่ยนบรรยากาศจากแว้นทางบกมาแว้นทางน้ำบ้าง
พาขับเจสกีกินลมชมวิวค่ะสัมผัสบรรยากาศยามเย็นที่หนองกี่
จังหวัดบุรีรำค่ะพร้อมโพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมนะคะ
เหล่า เอฟ ซี เนี่ยได้ตื่นเต้นไปด้วย
สำหรับใครค่ะที่จะมีดราม่านะคะก็ขอให้ยั้งใจไว้สักนิดนะคะ
เพราะว่าจากคลิปวิดีโอจะเห็นว่าทั้งคู่นั้นเซฟตี้อย่างดี
สวมเสื้อชูชีพและว่าที่คุณพ่อนักบิดค่ะ
ก็ไม่ได้ขับเร็วจนเกินไปแถมยังใส่ใจถามไทยภรรยาตลอดทางด้วยนะคะ
ซึ่งดูจากสีหน้าคุณแม่สายสตรองก็ไม่มีทีท่าว่าจะกลัวเลยสักนิดค่ะ
สมแล้วที่เป็นตระกูลแว้นตัวจริงนะคะ
แต่ยังไงก็ระมัดระวังไว้สักนิดหน่อยแล้วกันนะคะ

เออคู่นี้เขาแว้นจริงอะไรจริงนะ
บนบกไม่พอพากันไปแว้นในน้ำด้วยนะ

ก็มีการถามไทยตลอดทางค่ะว่าเอ๊ะเป็นยังไงบ้างกลัวหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
แต่สาวแพทย์ท่าทางจะแบบชิลสบายอยู่แล้ว
คนนี้เขา ขาลุย ใช่ ค่ะอืม ชีส ตรองขา ลุยอยู่แล้วนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นบนบกหรือในน้ำแพทย์ก็ไม่หวั่นนะคะคุณผู้ชม

ไม่อยากพลาดชมรายการบันเทิงไทยรัฐกับพวกเราที่แซ่บทุกสิ่ง และรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง